คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องราวแห่งความน่ารัก

คนดีย่อมได้รับการชื่นชม
ไปดูคลิปนี้ที่เขาแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียล
เป็นโพสต์นะเป็นโพสต์นะฮะ
โพสต์คลิปเรื่องของการช่วยเหลือ
โดยนายพลมรุษพงศาธร
โพสต์คลิปลงในเฟซบุ๊คส่วนตัว
เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมา
พร้อมข้อความว่าเรื่องนี้โลกต้อง